งั้นมาดูความรักเรื่องนี้ดีกว่า
นี่โบราณเขาว่าไว้แบบนี้
เมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำรา
หลายคนถามอะไรเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำรา
คุณงงไหมคุณไม่เคยได้ยินคำโบราณนี้ใช่ไหม

โบราณบอกว่าห้ามมีเมียสองคนหรือมีเมียสี่คนเป็นเลขคู่
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโอ้โหจับกลุ่มกันแล้วปะทะกันได้
ดังนั้นถ้ามีเมียหนึ่งนะก็ไม่มีปัญหา
ถ้ามีเมียสองเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะเขาแยกกันเขาทะเลาะกัน

พอมีเมียสามเขาจะคุมเชิงกันอยู่

นี่แต่บางคนบอกว่าเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำรา

อันนี้ นี่เกินสามคุณ นี่เกินสามไปมากนะ
นี่มีแปดแล้วนะฮะ เออ
เรื่องนี้โอ้โหกำลังดังในโลกโซเชียลเลย
จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ผมเลยหยิบมาเล่าให้ฟัง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปไวรัลที่ถูกพูดถึงในออนไลน์อย่างมากเลยฮะ

นักแสดงตลกชื่อดังและทีมงานโจ๊กเกอร์แฟเมอรี่
ไปสัมภาษณ์นายนัทพงศ์เฉียบแหลมอายุ สามสิบสาม ปี
คนรู้จักกันในนามองค์ดำโสรส
อาจารย์ศักยันต์และเป็นเจ้าสำนักศักยันต์
อยู่ที่อำเภอจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
สัมภาษณ์ผ่านรายการชำแหละโซเชียล

หรือเรียกกันว่ามเหสีทั้งแปดองค์

แต่ละองค์รูปร่างหน้าตาดีฮะ

และทุกคนเนี่ยคุณดูเข้ากันได้ดีฮะ
เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนตั้งคำถาม
มีเมียมากถึงแปดคนขนาดนี้ดูแลยังไง

โอ้โหขาวใสทั้งนั้นเลยฮะ ดูแลยังไง สวยทั้งนั้นเลย
ใส่ใจให้ความรักความอบอุ่นกับเมียทั้งหมดอย่างไร
ใช้อะไรฮะถึงมัดใจเมียได้นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าต้องมีคนอิจฉาองค์ดำแน่
เขาบอกโอ้โหทำไมล่ะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข

พี่ติพี่ติสายผี พี่ติสายผี
คราวนี้มันก็เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะคุณนะ

แต่พี่ติเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากรู้เคล็ดลับการครองเรือนขององค์ดำโสรส
ก็เลยลงพื้นที่ไปยังสำนักศักยันต์ขององค์ดำโสรส

องค์ดำยอมรับว่าผมเนี่ยมีเมียทั้งแปดคนจริง

อันนี้แบ่งเป็นแปดห้องนะนี่แบ่งให้ทั้งแปดเลยนะฮะ
โดยเมียคนแรกชื่อว่าน้องสไปร์ฮะเป็นคนศรีสะเกษเจอกันในงานแต่งปัจจุบันอยู่กินด้วยกันมาเป็นปีที่หกแล้ว
เจอกันที่ตลาดขายของอยู่กินด้วยกันมาห้าปีแล้วนะก็ไล่ตามอายุการอยู่กินกันมานะหกปีห้าปีนะฮะ
โหต่างที่ต่างเจอจริงนะฮะคนที่สี่ฮะน้องมะปรางชาวสงขลา

วันนี้ยังไม่หมดฮะคนที่เจ็ดคุณ
น้องฟิล์มเจอกันตอนไปไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดี

และคนสุดท้ายครับคือน้องมายเจอกันตอนไปเที่ยวพัทยากับภรรยาอีกสี่คน
โอ้โหคุณตอนนั้นองค์ดำไปกับภรรยาสี่คน
แต่ไปเจอน้องมายนะฮะแล้วก็คบหาดูใจกับน้องมายอีก
คบกับน้องมายอยู่กินกันมาได้ประมาณหนึ่งปี
ส่วนลูกที่เกิดกับภรรยามีทั้งหมดเก้าคน
ซึ่งในจำนวนนี้สองคนอยู่ในคันจ้ะ

นี่ฮะ องค์ดำยืนยันว่าเมียทั้งแปดเนี่ย
ผมเองเนี่ยไปทำพิธีสู่ขอจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงทุกคนถูกต้องเป๊ะ
ก่อนที่พามาร่วมชายคาเดียวกัน
ก็บอกภรรยาทุกคนบอกเมียทุกคน
เมียจ๋าเรามาอยู่ด้วยกันนะมาอยู่กับองค์ดำนะ

ทุกคนต้องช่วยกันทำมาหากินกับองค์ดำนะ

แต่ผมเองก็ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ดี

และดูแลค่าการศึกษาของลูกทุกคนจริง
คุณดูสิรายล้อมด้วยสาวเมียทั้งหมดนะฮะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียยังไงช่วยกันฮะ
แฟนขายสบู่บ้างขายชุดนอนบ้างขายครีมบ้าง

เปิดร้านมาล่าให้เด็กไปขายตามตลาดนัดตามตลาดทั่วไป
เราตกลงตั้งแต่วันแรกที่เราคบกันแล้ว

มีแต่การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยกัน ใช่ฮะ ใช่ครับ
เวลาผมศักดิ์ผมก็จะเจียดเงินจากศักดิ์ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
วันนี้ผมไม่ได้เปิดเพราะโควิด ร้านหมาล่าก็ไม่ได้เปิด
มันต้องกลายเป็นพวกเขานะฮะที่ช่วยกันจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ผมพูดแบบไม่อายอะแต่ผมไม่ใช่แมงดานะ
แต่คือวันนี้ผมก็ผมก็ไม่มีหนทางไง
แต่พวกเขายังพอมีหนทางเขาก็ช่วยเรา
เออก็คือต่างคนต่างช่วยแหละฮะ
เชื่อว่าหลายคนมีคำถามเกี่ยวกับข่าวข่าวนี้นะคะว่า
หนึ่งวันนี้ฉันต้องมานั่งดูคนมีเมียแปดคนเหรอ
หรือสองเอ๊ะแล้วเขาแบ่งความสัมพันธ์กันยังไง

แต่คำถามที่คุณผู้ชมถามมาเยอะที่สุดคือ

แบ่งเวลาให้เมียแต่ละคนยังไงเหรอ

สัปดาห์นึงต้องแบ่งยังไงอะ เออ

คือตอนนี้ครอบครัวพอมีสมาชิกเพิ่ม
ก็อยู่ระหว่างสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
ตอนนี้พักอาศัยอยู่ในห้องนอนภายในตำหนัก

ตำหนักเขามีหนึ่งห้องโถงใหญ่สามห้องนอน
ส่วนใหญ่องค์ดำจะนอนอยู่ตรงโถงกลางค่ะ
ส่วนภรรยาจะนอนในห้องห้องละสองคน

ห้องแรกแอลนอนกับมาย
กำลังไล่เลียงอยู่ใช่ไหมว่าแอลคือคนไหน

ยังยังคนสุดท้ายจริงคนที่แปด

ห้องสามฟิล์มนอนกับหมวยหรือสตางค์

กับลูกนอนที่บ้านอีกหลังที่อยู่ติดกัน

บอกว่าผมไม่ได้เล่นของไม่ได้มีดีอะไรหรอก

ภรรยาผมทุกคนไม่มีใครทะเลาะกันเลย
ทุกคนเท่ากันหมดยกเว้นให้คนนึงก็แล้วกัน
สปร้ายภรรยาคนแรกสูงกว่าคนอื่นนิดนึง

ผมไม่ได้อยู่ด้วยอำนาจ

ผมไม่ได้ไปเอากดขี่ข่มเหงเขา

และความเข้าใจบ้านผมความเข้าใจมากกว่าความรัก
ถ้ามีแต่ความรักไม่มีความเข้าใจยังไงก็พัง
แต่บ้านผมเน้นความเข้าใจมากกว่าความรัก

มีฮะ ไม่มี
ไม่เคยแบบยกพวกตบกันเลยไม่มีหรอก

อยากจะมีเพิ่มคนที่เก้า

ผมกลัวผิดสัจจะ ผม
ผมให้คำตอบพวกพี่ไม่ได้ว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ

โอ้โห เมื่อกี้เราเห็นคลิปบางส่วนนะ
ควงคู่กันมาแปดต่อหนึ่ง

สาวแปดคนอยู่เคียงข้าง
นี่นะฮะค่อยเผยทีละคนทีละคนที
ละคนทีละคนองค์ดำอยู่ตรงกลาง
แต่ละคนก็สวยจริงนะคุณนะ รวมเป็นแปดคนนะฮะ จริง
เรื่องการอยู่ร่วมกันของเมียองค์ดำทั้งหมด
คุณบอลเชิญยิ้มได้พูดคุยกับทั้งแปดคน
ซึ่งทีมข่าวของเราได้ขออนุญาตใช้คลิปจากคุณบอล
อย่างน้องสปร้ายในฐานะภรรยาคนแรกเนี่ยนะครับ
เล่าเรื่องราวความรักเอาไว้ว่าองค์ดำมาบอกตรงเลย
ว่ากำลังจะคบกับหญิงอื่นด้วย
แต่สปร้ายรักสามีมาก
รู้สึกเป็นห่วงว่าจะเจอคนไม่จริงใจและคนมาหลอก
นั้นไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะอยู่ด้วยใจ
พอถึงวันที่สามีพาอีกคนเข้าบ้านมา

ชื่ออะไรเหรอเธอมาจากไหนแล้วเธอ

ภรรยาคนอื่นยอมรับว่าตอนแรกก็ตกใจนะ
แต่มันแพ้ทางองค์ดำนะคุณจ้าเพราะองค์ดำเนี่ยโอ้

คนนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเราก็จะแค่ถามไปว่าเขาโอเคไหมโอเคกับเราไหมโอเคกับ ครอบครัวเราไหม เออ เหรอเป็นผู้หญิงที่สปอร์ตมากนะ คือจะบอกว่าทั้งหมดที่นั่งเนี่ยคือ ผมยอมรับแม่งโคตรแมนเลยนะหนูทำใจยังไงหนูทำ
แต่อย่างอื่นเราก็ไม่ไม่ได้คิดมากอะไรค่ะ
เพราะว่าเราอยู่กันด้วยความเข้าใจมากกว่า

ก็เรียกคุยค่ะ

หนูเป็นคนแพ้สายตาคน

มองปกติแต่ มันมองแล้ว มีอะไรอะค่ะ

ทำไมเราถึงยอมเป็นคนที่แปด
หนูชอบแบบว่าการอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าไปอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้
อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้อยู่กับพี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

อียูมึงฟังไว้ มันน่าจะสนุก
คุณผู้ชมส่งมาผมมีคนเดียวผมปวดหัวแล้วนะฮะ
อย่าเยอะเลยองค์ดำอะไรอย่างนี้นะฮะ

เราคุยกับน้องมะปรางภรรยาคนที่สี่ขององค์ดำ
ซึ่งกำลังตั้งหน้าตั้งตาแพ็คไดฟูกุ
ส่งขายกับลูกค้าที่สั่งผ่านออนไลน์นะครับ
เราถามเรื่องแบบนี้เพราะเมื่อกี้คุยกันไปแล้วว่า
แต่ละคนแต่ละคนอยู่กับองค์ดำได้ยังไงนะครับ
แต่ทีนี้ก็ถามน้องมะปรางว่าน้องมะปรางอยู่กับสาวด้วยกันเอง

ดำนิดหนึ่งนะครับ องค์ดำเนี่ยเป็นเจ้าสำนักสักยันต์ที่ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วก็เปิดร้านหมาล่าแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วย คือตั้งแต่ หกถึงเจ็ด ขวบเนี่ยองค์ดำเริ่มเรียนวิชาสักยันต์จากปู่ทวดนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงที่เพชรบุรีนะฮะพออายุได้เข้าสู่
เคยเป็นเด็กเกเรถึงขั้นรับจ้างตีคนทวงหนี้นะ
เคยทำให้พ่อแม่ร้องไห้มาแล้ว
เพราะว่าถูกเพื่อนหลอกไปส่งยาเสพติด
องค์ดำติดคุกมาแล้วนะครับ
แต่ชีวิตพลิกผันหลังไปอยู่กับหลวงพ่อทอง
และตั้งปณิธานว่าจะขอทำดีจนวันตายนะครับ
โดยใช้เวลาเพียงเดือนเดียวเรียนการอ่านไลน์การศักยันต์
และการใช้หมึกกับอาจารย์หลายสำนัก
ส่วนชื่อองค์ดำมาจากหลวงปู่ท่านหนึ่งทักว่า
เคยเป็นฐานของสมเด็จพระนเรศวร
ก็เลยจุดทูปขออนุญาตใช้ชื่อนี้
และคำว่าโสรสมีคนบอกว่าเป็นชื่อมงคล
จึงตั้งชื่อว่าองค์ดำโสรสนะครับ
อกจากนี้ก็เป็นเจ้าของช่องยูทูปนักบุญเลือดเย็น
แล้วก็เพจเฟซบุ๊คกระทรวงการยิ้มนักบุญเลือดเย็นด้วยนะฮะ
ทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือคนเร่ร่อนคนพเนจร

เพื่อนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ
ล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะนำทีมงานลงพื้นที่ย่านพระราม๕
นำเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปช่วยเหลือคนเก็บขยะ
ที่มีแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเหตุการณ์นี้นะฮะ
แล้วก็ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่ซุดโทรมให้ครอบครัวนี้
ซึ่งองค์ดำก็ไม่อยากให้สังคมจับจ้อง
ว่ามีของดีอะไรถึงมีเมียมากถึงแปดคน
แต่สิ่งที่อยากให้รับรู้ก็คือการทำงานเพื่อสังคม
และก็เป็นนักบุญทุนตัวเองเขาใช้แบบนี้
ไม่มีการเปิดรับบริจาคใดทั้งสิ้นนะฮะ
ขุนแผน สองพันยี่สิบสอง แล้วบางคนบอกแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมากนะคะหลายคนถามว่า
ฉันได้อะไรจากข่าวนี้เหรอทำไมฉันต้องมานั่งดูองค์ดำที่มีเมียเยอะ
คือเอาจริงคุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวนี้เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่า
สังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยแบบนี้มันก็มีด้วยนะ
เมื่อก่อนเราเรียนรู้กันมาว่าสังคมผัวเดียวเมียเดียว
แต่ทุกวันนี้เหมือนโลกมันมันเปลี่ยนไปมากขึ้นแล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วเขาอยู่กันได้ในรูปแบบของเขาที่เขาโอเค
ก็เป็นการนำเสนอให้คุณผู้ชมดูว่าเออแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะคะ